คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ทันทีที่ได้ข่าว
นักข่าวเฝ้ารอ ไปรอกันหน้าเรือนจำเลยนะ ใช่
จะได้รับ การปล่อยตัวชั่วคราวใน วงเงินประกันห้าล้านบาท ใช่
นี่คือวินาทีที่เธอออกมาครับ
คุณพิงกี้นั่งมาในรถ นะฮะ

เอาไปดูบรรยากาศตอนนี้หน่อยก็แล้วกัน
ทุ่มสิบห้านาที ทุ่มสิบห้านาที คุณ พิงกี้ สาวิกา นั่งรถฟอร์จูเนอร์สีขาว ค่ะ นะคะ เธอนั่งอยู่ภายใน รถยนต์โตโยต้า
เอาทะเบียนด้วยนะวันนี้เอาทะเบียนด้วยก็แล้วกัน
ขอไข่ยอยักษ์แปดสี่หนึ่งห้า ออกมาจากเรือนจำมากับทนายความครับ ครับ
พิงกี้สวมเสื้อเชิดลายสีขาวครับ
มัดผมรวบตึงสวมหน้ากากอนามัย
แล้วพอรถยนต์ขับออกมาถึงหน้าประตูเรือนจำ
กี้ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
แต่ยกมือไหว้บกมือทักทายทำมือรูปหัวใจ

พิงกี้ได้รับอิสรภาพหลังจากสารอาญา

นางสาวสาวิกาชัยเดชหรือพิงกี้
โดยตีราคาประกันวงเงินห้าล้านบาท
แต่มีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
หากเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ให้แจ้งต่อสารภายในเจ็ดวัน
และให้รายงานตัวต่อสารทุกเดือน

และให้แจ้งตมทราบก่อนด้วย

แล้วก็ส่งกำลังใจให้สู้
บอกว่าคนที่อยู่ในเรือนจำไม่ใช่คนเลวเสมอไปแต่บางทีมันเป็นจังหวะชีวิต
อืม รวมไปถึงในไอจีของคุณเต้คุณเต้คือใครอะ
คุณเต้พระราดาก็คือผู้จัดการส่วนตัว รู้จักกันขนาดไหนอะ
ดูแลพิงกี้มานานกว่า ยี่สิบแปด ปีครับ อืม
โพสต์แสดงความยินดีด้วยข้อความระบุว่าลูกสาวแม่
แล้วก็แนบอีโมจิรูปหัวใจและรอยยิ้มโดยมีเพื่อนๆในแวดวงบันเทิง
เข้าไปแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นคุณธัญญาธัญเรศ
คุณนิววงศกรคุณเบ้นปุญญาพรเข้าไปแสดงความยินดีครับ
คุณผู้ชมครับนับย้อนไปสิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวานนี้
ร้อยสี่วันครับ ร้อยสี่วันที่พิงกี้ถูกสารสั่งจำคุก
หลังจากเขาตกเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันช่อกงประชาชน
กรณีแชร์ฟอเรคทรีดีกับพี่ชายกับแม่
กระทั่งได้รับอิสรภาพออกจากเรือนจำเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมคงมีคำถามในใจและถามสวนมาอยู่แล้วล่ะ
แล้วพี่ชายอะ แล้วแม่ เออ เออ
ยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำครับโอ้โหแล้ว
นัดสืบพยานโจทย์ครั้งแรกนี่นะครับนัดปีหน้าครับ
แล้วนัดเลยกลางปีหน้าไปอีกคือนัดสิบสิงหาคมปีหน้าครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ นั่นคือสืบพยานโจทย์แรก
ใช่ฮะนี่ครับนี่ฮะภาพนี้ค่อนข้างจะชัดครับ ค่ะ
พิงกี้สาวิกาครับ ร้อยสี่วันที่เธออยู่ในเรือนจำครับ
ค่ะตอนนี้ออกมาก็คงจะมาเป็นตัวแทนครับ
ของครอบครัวคือทั้งพี่ชายแล้วก็ทั้งแม่
เพื่อหาทางหาหลักฐานในการต่อสู้คดีล่ะ

งั้นก็ไม่มีคนขับเคลื่อนในการต่อสู้คดี

ไม่ใช่เฉพาะครอบครัวของคุณพิงกี้เท่านั้น
ถ้าโดนจับกันแบบครอบครัวแบบเนี้ยนะอืม
แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าหลายสื่อหลายรายการเนี่ย

มาให้ไปให้สัมภาษณ์แต่เดี๋ยวรอดูนะ
ว่าเธอจะยอมไปให้สัมภาษณ์หรือว่ายอมพูดเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหน
แน่คือเธอต้องปรึกษาทนายด้วย ใช่ค่ะ
แล้วก็ ไม่รู้ว่า ทนายจะให้มาให้สัมภาษณ์หรือเปล่านะ ลำบาก ลำบากอืม